จากมติของมหาเถระสมาคมในวันนี้นะคะ
เกือบทุกวัดในประเทศไทยที่สามารถจะจัดงานได้
ให้มีการจัดสวดมนต์บทรัฐนสูตร
ถือว่าเป็นการไล่โควิดและเรียกขวัญกำลังใจให้กับชาวไทยเนี่ยนะคะ
ทีมข่าวของเราค่ะไปเกาะติดบรรยากาศอยู่ที่วัดไตรมิตรวิทยารามกรุงเทพมหานครนี้นะคะ
ติดตามบรรยากาศพร้อมกันจากผู้สื่อข่าวเราเลยค่ะ

ที่วัดไตรมิตรวิทยารามเป็นอีกที่หนึ่งนะครับที่มีการสวดพระพุทธมนต์นะครับ
ในบทสวดรัตนสูตรนะครับ
ซึ่งเป็นการสวดเพื่อให้ขวัญกำลังใจกับประชาชนในช่วงที่เกิดวิกฤตโควิดระลอกสามนะครับ
ซึ่งขณะนี้เองทางสมเด็จพุทธจารย์เจ้าอาวาสวัดไตรมิตรวิทยาราม
ก็ได้เป็นประธานฝ่ายสงฆ์นะครับ
นำพระสงฆ์สามสิบหกรูปในการเจริญพระพุทธมนต์ครับ
ซึ่งตั้งแต่เวลาสิบเจ็ดนาฬิกาที่ผ่านมานะครับ
คณะสงฆ์หลายวัดทั่วประเทศนะครับ
ก็ได้มีการเจริญพระพุทธมนต์ ในบทรัตนสูตรนะครับหรือรัตนปริตร
เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ
เป็นสิริมงคลให้กับประชาชนชาวไทยนะครับ
โดยที่วัดไตรมิตรแห่งนี้นะครับ

ที่ได้เจริญพระพุทธมนต์
เจริญพระพุทธมนต์เช่นกันนะครับอย่างในพื้นที่
จังหวัดสกลนครพระนครศรีอยุธยาจังหวัดเชียงใหม่และก็จังหวัดตรังนะครับ
พระอารามหลวงก็จะมีการ เจริญพระพุทธนนท์ลักษณะนี้นะครับ
สำหรับการเจริญพระพุทธมนต์ในครั้งนี้นะครับก็ได้
กำหนดให้ คณะสงฆ์นะครับมีการเว้นระยะห่างนะครับ
เพื่อเป็นการป้องกันการระบาดของโควิดสิบเก้าแล้วก็
ไม่ได้อนุญาตให้ พุทธศาสนิกชนนะครับประชาชนมาร่วมเจริญพระพุทธมนต์
เหมือนกับหลายครั้งที่ผ่านมานะครับโดยจะมีการถ่ายทอดผ่านทางสถานีโทรทัศน์นะครับ
เพื่อให้ ร่วมกันสวดเจริญพระพุทธมนต์อยู่ที่บ้านนะครับ ผมได้คุยกับ
นายสิบบวรแก้วงามโฆษกสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติก็บอกว่า
บทสวดรัตนสูตรก็ถือว่าเป็น บทสวดที่มีการเจริญพระพุทธมนต์มาตั้งแต่
สมัยพุทธกาลนะครับในครั้งที่เกิดเพศภัยต่างๆสามประการนะครับ
ก็ทำให้สมัยพุทธกาลนั้นผ่านพ้นวิกฤตมาได้ซึ่งครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นขวัญกำลังใจ
เพื่อให้พี่น้องประชาชนชาวไทยนะครับผ่านพ้นวิกฤต การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ระลอกสามไปได้
เดี๋ยวไปฟังเสียงทางโฆษกสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติครับ
มหาเถรสมาคมเขาได้มีมติออกมานะครับโดยขอความร่วมมือจากวัดทั่วประเทศ
ให้อัญเชิญบทสวดรัตนสูตรเนี่ยมาสวดหลังจากทำวัดเย็นทุกวัน
จนกว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรค โควิด สิบเก้า นี่จะคลี่คลาย
คำว่าบทรัตนสูตรคือเป็นการรวมบท เจริญพระพุทธมนต์ที่เป็นที่มีความเป็นสิริมงคลทุกบทมาอยู่ในบทเดียวกัน
ความเป็นชาวพุทธเราก็ยังเชื่อว่าบทพุทธคุณที่มีความเป็นสิริมงคลทุกบทนะครับ
เขาจะช่วยให้เราเนี่ยมีขวัญกำลังใจแล้วก็จะได้ช่วย เอ่อ
เติมเต็มความเป็นสิริมงคลของชาติบ้านเมืองเรานะครับ
สำหรับการเจริญพระพุทธมนต์ในวันนี้นะครับ ทุกวัดในทั่วประเทศนะครับ
ก็จะมีการสวดหลัง มีการทำทำวัดเย็นนะครับ
แล้วก็หลังจากนี้ทุกวันนะครับทางสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติก็ได้
ขอความร่วมมือให้ทุกๆวัดนะครับได้ร่วมกันเจริญพระพุทธมนต์ในบทรัตนสูตรนะครับ
ซึ่งทางสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติก็ได้มีการพิมพ์นะครับ
บทสวดเจริญพระพุทธมนต์นะครับจำนวนหนึ่งหมื่นเล่ม
เพื่อให้วัดต่างนะครับได้นำไปเจริญพระพุทธมนต์ครับ
นี่ก็คือบรรยากาศการสวดเจริญพระพุทธมนต์ที่วัดไตรมิตรวิทยาราม
ปิยชาติของทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงานครับ
ขอบคุณคุณปียชาติด้วยนะคะนั่นคือบรรยากาศที่วัดไตรมิตรวิทยารามนะคะ
ก็จริงแล้วประชาชนก็สวดมนต์กันอยู่ที่บ้านก็ได้นะคะ
คือเพื่อสงบจิตใจด้วยเพราะว่าหลายคนตอนนี้ก็เป็นกังวล
ไหนจะเครียดเรื่องงานไม่ได้ทำงาน
จะกังวลว่าเอ๊ะฉันติดหรือยังอะไรแบบนี้
มันก็เป็นวิธีหนึ่งที่ช่วยเหมือนกับว่าสงบจิตสงบใจได้บ้าง
ใช่ค่ะเป็นเรื่องของทางจิตใจนะคะ